หน่อยละกันค่ะอันนี้ก็เกณฑ์ทหารเหมือนกันจับใบดำใบแดง แล้วช็อตที่จับได้เนี่ยได้ใบอะไรอะ
ทำไมถึงช็อกเป็นลมเลยคะ เฮ้ยไปอะไร
ตกลงดีใจหรือเสียใจ อ่า ดีใจก่อนดีใจมากเลย ดีใจอ้าวร่วงเลย โอ้โห
ที่ร่วงแบบนี้จริงเขาจับได้ใบดำนะพี่เบิร์ต
และเขาก็ดีใจมาก ดีใจมากจนเป็นลมอ๋อ
เหตุการณ์นี้ในอาคารอเนกประสงค์โรงเรียนเมืองพัทยาที่บังละมุงชนบุรีค่ะ
โอ้โหนี่ คนนี้คนที่มาคัดเลือกเกณฑ์ทหารเนี่ย
คือนายสมพรแท่นแก้วอายุยี่สิบปีเอาก็จับออกมาไง
แล้วพอจับมาเป็นใบดำตัวสมพรเองน่ะดีใจนั่นแหละ
แต่ตอนที่กำลังหันหลังกลับไปจะไปพิมพ์ลายนิ้วมือร่วงเลย
หมดสติแล้วหลังจากนั้นนะหายใจเร็วเหงื่อท่วม
นิ้วมือจีบเกร็งเจ้าหน้าที่ต้องประถมพยาบาลอยู่พักนึงเลยค่ะ
แล้วก็เรียกรถพยาบาลมาส่งโรงพยาบาล
ถามพ่อของสมพรพ่อบอกว่าโอ้สมพรลูกผมน่ะ
มันเป็นแบบนี้มาหลายรอบแล้วยังไงนะพ่อ
เวลาที่มันดีใจมันตื่นเต้นอะไรสุดเนี่ยมันช็อก
รอบนี้ก็คงจะดีใจแหละที่จับได้ใบดำ
หลังจากนั้นก็ช็อกแบบนี้ชักมือจีบเกร็ง
ตอนนี้ก็ส่งตัวไปโรงพยาบาล